เบนส์เรสซิ่งนะครับสามีของนางเอกสาวแพทย์นับประพาก่อนก็แล้วกัน
ใครที่เห็นโพสต์ของเบ้นอาจจะตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็อย่างที่ทราบก็คือเบนส์อัครกิจวรโรจเจริญเดชสามีของแพทย์ณปภานะฮะ
ตอนนี้เขาก็อยู่ในช่วงของการได้ประกันตัวออกมา
ระหว่างการพิจารณาคดีของศาล ในคดีฟอกเงินให้กับแก๊งค้ายาเสพติดนะครับ
อยู่ดีก็โพสต์ข้อความแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าหาซื้อปืนเก้ามมกระบอกหนึ่งของอะไรก็ได้
แต่เน้นชัวร์ไม่ขัดลำจะเอามาระเบิดสมองตัวเอง
ใครมีอินบล็อก มาทิ้งไว้เลยครับ เดี๋ยวตื่นมาติดต่อไปทะเบียนไม่ต้อง
คนก็ไปแสดงความ คิดเห็นกันเยอะนะคะคือส่วนใหญ่เนี่ยก็ไปให้กำลังใจโอ้โหใช่
ก็ไปพูดในลักษณะที่ว่าใจเย็นชีวิตคนเรามีค่านะ
ลองไปดูหลายคนที่เขาอยู่ในโรงพยาบาลเจ็บไข้ได้ป่วย
พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้มีชีวิตอยู่ต่อไป

คือบางคนก็อยากจะกระตุกอารมณ์ของคุณเบ้น
ให้คิดดีคนนึงบอกเอาลงศพไหม
โพสต์รูปลงศพบอกว่าชีวิตมีค่ามากกว่าปืนนะ
เขาขายโรงศพสนใจไหมล่ะ

บอกเดี๋ยวได้เรื่องแล้วติดต่อไปขอดีไซน์งานเอง
ไบท์ไม่ต้องมาเบิ้ลเครื่องนะรำคาญ
วันเผาเลยอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
คือตั้งแต่เบนท์เรสซิ่งได้รับการประกันตัวออกมาเนี่ย
ก็ยังพยายามที่จะทำให้ครอบครัวกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง
กับแพทย์นับประพานางเอกสาวนะครับแล้วก็ลูกชายหนึ่งคน
แต่ว่าก็พูดคุยกันแล้วตกลงกันแล้วว่า
ต่างฝ่ายก็ต้องต่างให้เวลาปรับตัวซึ่งกันและกัน
ใช่ค่ะ คุณแพทณปภาก็มาที่ไทยรัฐทีวีนะคะ มี รายการสดทุกเช้าไง ครับ
นักข่าวของเราก็ถามคุณแพทย์นะตอนคุณแพทย์มาที่ไทยรัฐทีวี
แต่คุณแพทย์บอกว่ายังไม่รู้ข้อมูลอะไรมากแล้วก็ต้องรีบไปอัดรายการอีกรายการหนึ่ง
ขอรีบออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรแบบนี้
แต่ยืนยันว่าไม่มีปัญหาส่วนตัวเรื่องครอบครัวระหว่างตัวเองกับสามี
เพราะว่าตอนนี้แม้จะแยกกันอยู่แต่ก็คุยกันเรียบร้อยแล้วเรื่องของการแบ่งเวลากันดูแลลูก
ใช่ค่ะคือก่อนหน้านี้คุณแพทย์เคยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอะค่ะ
ว่าเธอตัดสินใจให้เบ้นดูแลลูกชายน้องเรสซิ่งสัปดาห์ละหนึ่งวัน
คือวันอาทิตย์แต่ว่าจะกลับมานอนกับแม่ทุกวัน
เลี้ยงดูอยู่ระหว่างการตกลงกัน
เท่าที่ได้เจอเบ้นเนี่ยเบ้นก็ยังดูแลเธอกับลูกเป็นอย่างดี
อันนี้คุณแพทย์ให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้
แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าทั้งคู่จะไม่อยู่ด้วยกันแล้ว

ตอนนี้อยู่ระหว่างต่างฝ่ายต่างปรับตัว

ถึงขั้นโพสต์แบบนี้หาซื้อปืนกระบอกหนึ่งอย่างนี้
ค่ะคุณแพทย์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์จากกรณีล่าสุดนี้ค่ะ
คุณแพทย์บอกว่าคาดว่าคุณเบ้นเนี่ยเสพข่าวมากจนเกินไป
แล้วก็เกิดอาการเครียดเพราะว่ามีสำนักข่าวหนึ่ง
ลงข่าวในลักษณะที่ว่าคุณเบ้นไปเที่ยวกลางคืนกับแฟนเก่า
แล้วก็เหมือนกับคุณแพทย์แบบไม่เอาแล้วอะไรแบบนี้
เพราะว่าหลังจากมีการโพสต์หาซื้อปืนเนี่ยนะคะ
คุณเบ้นเรสซิ่งก็ลงข้อความอีกนะคะในเวลาใกล้กันเลยค่ะ
บอกในลักษณะที่ว่าจะเปิดวอร์กับสำนักข่าวแห่งหนึ่ง
เหมือนกับเปิดศึกกับสำนักข่าวอีกแห่งหนึ่งที่เขาพูดว่า
วงแฟนเก่าไปเที่ยวกลางคืนอะไรแบบนี้
ในข้อความนี้นะคะคุณเบ้นโพสต์เอาไว้แบบนี้ค่ะ
พูดมาได้ควงแฟนเก่าไปเที่ยวกลางคืน
ถ้ามั่นใจก็งัดหลักฐานออกมาอย่าศักดิ์แต่นั่งเทียนเขียนข่าวไปวัน
แขกให้คนเข้ามาดูคิดถึงหัวอกคนมีครอบครัวบ้าง
จะฟ้องหมินประมาททีมทนายพร้อมแล้ว
เนี่ยถ้าพร้อมก็ติดต่อมาเนี่ยนะคะ
แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไปด้วยให้ติดต่อมาได้ตลอดประมาณนี้
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวมาครั้งหนึ่งแล้ว อ่า ค่ะ
ว่าเบนส์กลับไปคบกับแฟนเก่าอะไรอย่างนี้

ครั้งนี้มีข่าวอีกว่าควงแฟนเก่าไปเที่ยวกลางคืน

ยังไม่ได้ให้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูล

ซึ่งเขาก็เชื่อใจเขาก็เชื่อใจสามีเขา

มีงงมีงานอะไรต่างนานา

เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เปิดไทยรัฐทีวีเอาไว้

เชื่อว่าจะถูกถามในรายการแน่ก็อาจจะตอบคำถามนะ